ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นในกรุงเทพเหมือนกัน
นี่ถูกโพสต์ลงในสื่อออนไลน์เช่นเดียวกัน
คุณค่ะความปลอดภัยของเราอยู่ที่ไหนล่ะคะ
ชาวกรุงเทพมหานครทวงถามกันแบบนี้นะคะ
ท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ที่ติดไว้ระบายน้ำฝน

มันหลุดร่วงลงมาบนถนนพระรามเก้าคุณค่ะแบบนี้แหละค่ะ
ฟาดโดนคนโดนมอเตอร์ไซค์ทำยังไงอะ
แต่มันหวิดเกือบไปโดนแต่มันไม่โดน
แล้วถามว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เคราะห์ดีทุกครั้งแบบนี้
เรื่อยไปหรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่ไง
แล้วจะมาใกล้กันแบบนี้เราจะอยู่กันแบบนี้ใช่ไหม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ทีมข่าวลงไปในพื้นที่เลยไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
บริเวณนี้ค่อนข้างมืดนะไฟฟ้าส่องสว่างก็น้อย
เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็หน่วยกู้ภัยเนี่ย
เอากลวยมาปิดกั้นบริเวณถนนสองเลน
ไม่ให้รถผ่านบริเวณนั้นกั้นไว้เป็นจุดฉุกเฉินนะคะ
ตรวจสอบตัวท่อที่ร่วงหล่นลงมา
พบว่าสายเหล็กที่ยึดตัวท่อมันขาด
สาเหตุน่าจะมาจากมีเศษดินโครนเนี่ย

พอไปขังมากเข้ามากเข้ามากเข้า
ตัวท่อเนี่ยไอ้ยึดน้ำหนักไม่ไหวเนี่ย

ท่อเนี่ยมันก็เลยหล่นลงมาแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมสองเหตุการณ์เรื่องใหญ่นะคะ